ออกจากตลาดไปหาของกินอร่อยที่อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพ
เขาบอกว่าร้านนี้เป็นร้านขนมโบราณที่ถ้าเกิดว่าคุณอยากกิน
จะต้องไปต่อแถวถ้าไม่รีบไปอดกินไม่รู้นะ
ตามมาคุ้นหรือยังที่ไหนคุณชนะ
โอ้โหนี่ต้องนครปฐมแน่
ถูกต้องแล้วจ้ามากันที่นครปฐมนะคะ
ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากองค์พระปฐมเจดีด้วย
มีร้านขายขนมบ้าบิน
ขนมบ้าบินจริงต้องออกเสียงยังไงรู้ไหม

บ้าเหรอเอาขนมบ้าบินธรรมดาก็พอแล้ว
ขนมบ้าบินร้านนี้เป็นร้านเด็ดร้านดังเลย
ลูกค้าต้องต่อแถวซื้อกันยาวเหยียดเลยนะคะ
ขนมบ้าบินมะพร้าวน้ำหอมสามพรานนี่เอง
ขนมบ้าบินที่นี่เขาทำแบบสดนะ
กลิ่นมันก็จะหอมฟุ้งยั่วยวนใจไปทั่วบริเวณร้านอะคุณ
โอ้โหแล้วคุณลองคิดดูดิคนมาต่อแถวยาว

หรือว่าเป็นบ้าบินที่ใส่ถ้วย
แต่อันนี้ทำสดบนกระทะแต่เป็นแบบแผ่นอะ
ซึ่งร้านนี้เป็นของคุณอนุชิตจตุรพัฒน์เกษมอายุสามสิบสามปีนะคะ
ก็ไปสอบถามเจ้าของร้านเนี่ยค่ะคุณอนุชิตก็เล่าบอกว่า
เด็ดความอร่อยที่ใช้มัดใจลูกค้าคือ
ทางร้านเขาจะใช้มะพร้าวน้ำหอมแท้เลยนะ
วันละประมาณเก้าสิบกิโลกรัม
คือบ้าบินอะอร่อยที่มะพร้าวนะถ้ามะพร้าวอ่อนมะพร้าวอร่อยอะ
คืออร่อยเลยใช่ไหมคะเขาจะเอามะพร้าวมาขูดเอาเนื้อ
เฉพาะเนื้อใส่ลงไปในแป้งทำขนมบ้าบิน
มันก็จะส่งให้ขนมบ้าบินของเขาคือ
หอมหวานหนานุ่มกำลังดีกรึบใช่ไหม
มีเนื้อของมะพร้าวอ่อนกรึบนะ
แบบกัดไปแล้วมะพร้าวเต็มปากเต็มคำอะคุณ
พูดขนาดนี้แล้วอยากไปต่อคิวเลยอะ
คือถึงแม้ว่าร้านของเขาจะใช้น้ำมะพร้าวน้ำหอมแท้มาทำนะคะ
แต่เขาขายในราคาที่จับต้องได้
เริ่มต้นที่หกชิ้นยี่สิบห้าบาท

แล้วก็กล่องใหญ่สิบสามชิ้นห้าสิบบาท
ใครอยากลองชิมขนมบ้าบินสุดอร่อยแบบนี้
สั่งซื้อกันได้หรือว่าโทรสอบถามที่เบอร์ตรงหน้าเลยนะจ๊ะ
ว่าเขาเปิดปิดกี่โมงแล้วจะต้องไปกี่โมงถึงจะไปทันเนาะ

คือดิฉันชอบทานขนมแบบขนมแบบโบราณอะ
นึกออกไหมบ้าบินอย่างนี้โอ้แล้วมัน

มันดูทำสดแล้วคุณคิดดูถ้าคุณอยู่ตรงนั้นคุณได้กลิ่น

แล้วของอร่อยของมีชื่อทั้งนั้นเลย